เรียกว่าชนแบบไม่ได้เบรกไม่ผิดนะคะ ฝูงควายกำลังจะข้ามถนนค่ะ
รถกระบะชนกลางลำแบบนี้นะคะ เหตุการณ์นี้ฝั่งคนขับรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ส่วนควายที่มันข้ามถนนอยู่อะค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ
สองร่างสามชีวิตเพราะลูกควายที่อยู่ในท้องของแม่ควาย
มันก็ตายด้วยอะ โอ้โหเสียดายเป็นเงินเท่าไหร่นะนะ
นั่นสิคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
เป็นช่วงนาทีที่รถกระบะขับมาด้วยความเร็วนะคะเหมือนกับว่าตามรายงานข่าวเนี่ย
เขาบอกว่าเหมือนกับขับแข่งกันมาอืม
ก็มีฝูงควายจำนวนมากค่ะเดินข้ามถนนแล้วก็รถกระบะเนี่ย
ก็ชนฝูงควายเข้าอย่างจังแบบนี้ค่ะรถกระบะเองก็พลิกคว่ำลงไปข้างทางนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเย็นเสร็จเมื่อวานนี้ตำรวจสภกบินบุรีของปราจีนบุรี
ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเห็นไหมคุณ
คือคนโบราณเขาบอกว่าไอ้ช่วงสักประมาณหกโมงหกโมงกว่าเนี่ย
เป็นช่วงโพลเพลยิ่งต้องระมัดระวังในการขับรถมากขึ้น
เพราะอะไรเป็นช่วงที่สายตาเรากำลังจะปรับใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย เออแล้วยิ่งตรงนี้เห็นไหม
เรื่องของไฟส่องสว่างอาจจะไม่ได้มีเยอะด้วยนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถกระบะสองคันค่ะ
อยู่บนถนนสายบ้านเมืองใหม่
ขาแขมหมู่ที่หนึ่งตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองกบินบุรีนะคะ
ปลาจีนบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีค่ะ
แล้วก็ที่เกิดเหตุไปพบควาย
นอนตายอยู่ทั้งหมดสองตัว
ตัวแรกเป็นควายเพศผู้อายุ หนึ่งถึงสอง ปี

ตัวที่สองเป็นควายเพศเมียท้องแก่
นอนตายอยู่ริมถนนเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนอีกตัวเป็นควายเพศผู้อายุสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนด้านล่างกลางทุ่งนาไปพบรถกระบะสองคัน
คันแรกเป็นรถกระบะนิสสันสีเทาทะเบียนสองทพงงูสี่สองหกเจ็ดกรุงเทพมหานคร
กระบะนิสสันเนี่ยไปชนท้ายเข้ากับรถกระบะอิซูซูสีขาวทะเบียน
กไก่ททเก้าห้าเก้าศูนย์ ปราจีนบุรี

ส่งผลให้คนขับได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
นายพลวัฒน์อนุสิตอายุยี่สิบแปดปี
เป็นคนขับรถกระบะนิสสันบอกว่าตัวเองกับนายนัทวัฒน์อินรัก
อายุยี่สิบเจ็ดปีขับรถกระบะอิซูซูมานะคะ
นัทวัฒน์เนี่ยชวนกันมาตกปลาบริเวณสะพานบ้านโนนมะง่อง
พอใกล้จะค่ำแล้วก็เลยชวนกันกลับบ้าน
แต่ขณะที่ขับรถตามกันมาบนถนนเส้นดังกล่าวเนี่ย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝูงควายจำนวนมากเนี่ย
เดินข้ามถนนประกอบกับตอนนั้นค่อนข้างมืด
ใช่มืดค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งต้องระมัดระวังนะคะ

จนชนควายเข้าอย่างจังทำให้กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
ส่วนรถกระบะทั้งสองคันเสียหลักตกข้างทางนะคะ

มามันมืดอะพี่ แล้วควายข้ามถนนมาพอดี มีควายเยอะไหม น่าจะฝูงหนึ่งผมไม่รู้ว่ากี่ตัวผมอยู่ท้ายแล้วก็พอคันหน้าชนผมก็ชนอีกเลย แล้วน้องไปไหนมาจะไปไหน ตกปลาครับตรงนี้ กลับห้องครับ แล้วกลับไปไหน มันมืดเนอะควายก็ตัวสีดำเนอะมาเห็นอีกทีนึงก็โค้มแล้ว
คือถ้าถ้าเราดูจากภาพเมื่อกี้เนี่ยผมยอมรับว่าถ้าเป็นผม
ผมก็อาจจะไม่ไม่ทัน เออ เห็นนะนะ นะคะทีนี้ตำรวจเนี่ยเนี่ย
จังหวะนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันพบค่ำอย่างที่บอกไป
สายตาเรากำลังปรับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวัง
โมงเศษนะคะ ตำรวจก็นำควายทั้งสามตัวเนี่ย
ไปเก็บไว้ที่โรงพักกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
เพื่อหาเจ้าของควายมาสอบปากคำว่าปล่อยให้ควายเนี่ย
เดินเพ่นพ่านบนถนนได้อย่างไรแล้วก็ให้เจ้าของควายเนี่ย
รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบคือเจ้าของควายนะคะ ใช่
เขาบอกเลยนะผีตักพระอ้อมสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ยจะไป
ไหนก็ระวังระวังหน่อยไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางนะ
หมายถึงเรื่องของการทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ ค่ะ